พี่สมจิตจงจอหอหรือว่ากำนันโท
ของเชอรี่เลย ถูกต้องหวานใจของคุณนี่แหละแล้วจะบอกว่าช่วงนี้อาการพี่สมจิตแกแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะกับช่วง
จากนักมวยกลายเป็นนักแสดงท่านหนึ่งไปแล้ว
สำหรับพี่สมจิตจงจอหอเอสเอสที่ช่วงเนี้ยคิวทองมากมาก
เปิดไปช่องไหนก็เจอ ทั้งหมอผีอุ้ยทั้งพ่อกำนัน
อ่า หรือจะเป็นคุณตำรวจก็มีจ้า
ล่าสุดกลายเป็นนักดนตรีกับเขาด้วยกับทีมงานปี่พาทย์เต็มวง
โอ้โห จะเพี้ยนเพี้ยนโอ้ย สนุกขนาดไหนไปดูค่ะ

ขอเสียงด้วยแล้ว โอ้ย เอาไปเลยครับ
นักมวยเก่าไม่เหลือเขาเลยอะค่ะพี่
ดนตรีปี่พาดอารมณ์มาเต็มวง แบบมาเล่นคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลยอะค่ะ
ตีกองทัดแบบทิพย์ๆตีเลยเวทีตีไม่ดูเพื่อน

พี่เป่าปี่ก็สู้ตายเชียวนะ ไม่ตรงไม่ตีมาแล้วกลอง
จังหวะมันขนาดเนี้ยขอเปลี่ยนไปฟ้อนหน้าเวทีละกันจ้า
เจาะแจ๊ริมจอ